จากการมีลูกของพี่แหวนมาที่เรื่องนี้ดีกว่า

ความสนุกที่ดิฉันไปมาวันที่สิบสี่

สนุกจนต้องเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าที่อีลีน่าคาเฟ่เนี่ยโอ้โหมันปังจริงค่ะ

ต้องบอกม่วนซื่นอีหลีค่ะอีหลีนะคะมีทั้งฟุตบอลมีทั้งร้านค้าอาหาร
ไม่ได้ไปกินฟุตบอลนะคะเขาเตะฟุตบอลกันอยู่ค่ะ
รวมไปถึงคอนเสิร์ตที่จัดเต็มสองวันสองคืนค่ะ
มีศิลปินขึ้นมาแจมมากมายและหนึ่งในนั้นรู้ไหมคะคือใคร
ใครคะโจ๊กโซคูนี่ไปขึ้นเวทีมอบความสุขนะคะ
ร่วมกับพี่สิงโตนำโชคไปแจมค่ะล่าสุดนะคะน้องรถเบน
ยังไง ไปเจอพี่โจ๊กโซคูขอเบอร์เขา แซวเล่น
ขอสัมภาษณ์ข่าวนะคะก็เปิดใจเลยนะคะบอกว่าตอนนี้เจ้าของงาน
อย่างน้องชายสุธิรักก้องห้วยไร่ค่ะยกโทรศัพท์บอกว่าพี่
ผมขอจองคิวคอนเสิร์ตซีซั่นสองแล้วนะไม่ได้แจมนะ
คราวนี้เต็มเลยนะคะเป็นพี่โจ๊กปะทะสิงโตไปเลย
เคลียร์คิวเรียบร้อยค่ะพร้อมกับเอ่ยปากชมบอก
โหห้วยไร่อีลีน่าเฟสติวัลเนี่ยครั้งนี้เขาจัดดีจริงนะคะ
มีความทรงจำที่ดีจัดสรรคนมาแบบมีความทรงความสุข

กฏว่าเขาเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดอันหนึ่งนะ
น่ารักมากกลัวพี่โจ๊กไม่มาเขามีความสุขแหละ

ก็น้องก็จะเป็นเสียแล้ว

มีความสุขครับเพราะว่าปีนี้ เราไปร้องเป็นแขกรับเชิญ
ก็ไปร้องแค่เพลงขวานบินกับร้องกับพี่โตอะไรอย่างนี้
ปีหน้าน้องกล้องเขาจะจ้างให้เป็นเต็มวง
ก็ ขนาดไปร้องแป๊บเดียวอะยังมีความรู้สึกว่าโอ้ยสนุกมากเลย
คนดู enjoy มาก วงท้ายๆแล้วยังไม่แรงไม่ตก
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าอยากให้ทุกคนมานะ
เดี๋ยวก็จะได้ดูกันเยอะๆครับ เอาละค่ะดิฉันเตรียมแล้วนะคะ เจอกันปีหน้าที่อีหลีน่า ยังไงคะ อยู่ก็ยืนวะ เอออยากเต้น วันเสาร์มันต้องแบบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ ไหนที่บอกว่าจะ birthday อะแล้วจะแบบว่าเตรียมร้องเพลง birthday เนี่ย ก็ฉันจะใส่ birthday